ขนต้นอยู่อยู่ไกลนะครับ
อยู่ไกลไหมครับ

อยู่ไกลไหมครับ ขนส่งอะไรเหรอคะ

เชื่อผมยังว่ารายเดอร์เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
มันลวกก๋วยเตี๋ยวฮะ ช่วยตัวเองนี่แหละคุณผู้ชม เอ้า
นี่เมื่อกี้ดูไม่ทันใช่ไหมจังหวะการลวกมันอะ
ช่วงท้ายคลิปอะโอ้โห ควักออกมาแล้วลวกกันต่อหน้านักเรียนหญิงที่อยู่ในศาลารอรถโดยสารเลย
ทีมข่าวไปติดต่อพูดคุยกับนักเรียนหญิงผู้เสียหายนะครับ
ซึ่งได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองแล้วนะฮะ
เธอเล่าบอกว่าไอ้ช่วงเกือบห้าโมงเย็นนะหลังเลิกเรียนนะที่ศาลารอรถหน้าโรงเรียน
ในเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครมีนักเรียนหญิงรอรถตู้อยู่ในศาลาสองคนครับ

กับนักเรียนมหนึ่งอีกคนนึงผู้หญิงทั้งคู่นะครับ
ผู้ชายใส่เสื้อรายเดอร์ค่ายดังเข้ามาถาม
มาถามทางขนส่งสี่เป็นทางไหนนะฮะพื้นที่สี่นะครับ
แล้วโชว์การลวกก๋วยเตี๋ยวก็คือช่วยตัวเองแบบในคลิปนั่นแหละครับ
ส่วนเหตุผลที่เธอถ่ายเอาไว้ได้ทันเพราะว่าเห็นผิดสังเกต
ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้เราชี้นำสายตาท่านเลย
ซิปมันไม่ได้รูดมันพร้อมมาแต่ไกลแล้วพี่ต้น
มันพร้อมมาแต่ไกลเลยนะครับ
น้องก็เลยถ่ายเอาไว้เพื่อจะเอาไปแจ้งครูฝ่ายปกครอง
ให้เตือนนักเรียนคนอื่นให้ระวังโอ้ระวังนะลูกนะ
คือฝากเลยตรงนั้นเป็นท้องที่สอนอลำผักชีฮะ
เจ้าของท้องที่ไปจัดการหน่อยเดี๋ยวจะมี ผู้ชายหื่น
ไอ้คนนี้ นะฮะไปทำที่อื่นอีกยังไงไปทำให้เข็ดหลาบหน่อยนะครับ ครับ